เดี๋ยวพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับงูจงอางตัวใหญ่กันหน่อยค่ะ
มีสองที่แต่ว่าที่จะพาไปดูที่นครก่อน
เพราะว่างูเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปในล้าวไก่

ท้ายที่สุดแล้วแทนที่เจ้าหน้าที่จะต้องไปช่วยลูกไก่
กลับต้องไปช่วยงูจงอางเพราะอะไรคุณผู้ชมดูสภาพนี้สิ

มันพันตัวไปหมดเลยอะแล้วเนี่ย
จุดกรุงหยันที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ต้องไปจับงูจงอางอะค่ะมันติดตะข่าย
ต้นยางพาราหลังบ้านของนายสมโชคขาวคงนี่อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดที่ตำบลกรุงหยังนะคะ
แล้วงูจงอางเนี่ยงูจงอางมันขนาดใหญ่ไง
ตะข่ายที่เจ้าของบ้านเขาเอามาล้อมล้าวไก่แบบนี้
แล้วดูสภาพมันสิคือหัวงูเนี่ยนะถูกตะข่ายพันจนแน่นเลย
เจ้าหน้าที่เขาพอไปถึงเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือคล้องหัวงูก่อน
เพราะว่าเขาเอามีดมาตัดตะข่ายออกใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
จึงจะช่วยงูออกมาจากตะข่ายได้แล้วดูสิโอ้โห ตัวยาวเลย
ยาวสี่เมตรนะคะหนักสิบกิโลกรัม
พอเจ้าหน้าที่เขาเอาออกมาได้แบบนี้แล้วนะ

แล้วก็เอาไปปล่อยในป่าที่อยู่ไกลบ้านคนนะคะ

เลื้อยมาหวังจะกินลูกไก่ที่อยู่ในล้าว
แต่ว่ามาติดตะข่ายล้อมล้าวไก่แบบนี้อยู่
ดูสิพันแบบนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
อันนี้คือที่นครศรีธรรมราช
พาไปดูอีกที่หนึ่งยังอยู่กันที่ภาคใต้ค่ะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลศรัทธา
ก็ต้องช่วยกันจับงูจงอางเหมือนกันนะคะ
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านสุขสมบูรณ์
ที่ซอยปฐุมพรเจ็ดที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมือง
งูจงอางตัวนี้มันเข้าไปอยู่บริเวณริมรั้วภายในตัวบ้าน
แล้วตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมมันเป็นที่แคบ
แล้วก็ยากด้วยต่อการจับดูสิต้องเข้าไปช่วย
ฟ้ามืดนะคะ ตอนกลางคืนเจ้าหน้าที่ก็ไปเฝ้ารอรอนะ
งูมันเลื้อยออกมาจากข้างกำแพง
ถึงจะสามารถจับเจ้างูตัวนี้มาได้หูตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ปรากฏว่าเป็นงูจงอางวัดความยาวได้ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง เมตร สี่เมตรกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงูจงอางตัวที่ใหญ่ที่สุด
ที่จับได้ในตัวเมืองสุราธานีเลยนะคะ